ถึงเรื่องหัวจะปวดประจำสัปดาห์หัวจะปวดที่ว่าก็คือการสื่อสารที่ไม่รู้เรื่อง
ไม่เข้าใจกันครับนะคะก็คือเหตุการณ์ของคุณตำรวจที่กำลังสอบปากคำผู้ต้องหานั่นแหละ
แต่ปัญหาคือผู้ต้องหาเนี่ยเขาพูดไม่ได้เขาเป็นใบ
คุณตำรวจก็เลยต้องใช้ภาษามือกันโอ้โหงานนี้หัวจะปวดจริงค่ะ
บูมบูมบูมเว้ย เว้ย เว้ย

ไม่ได้เง อยู่ไหนเครื่องเครื่อง กี่คัน กี่คัน พึ่นพึ่นพึ่นพึ่นกันเดียว เครื่องเลื่อยเครื่องเลื่อย เครื่องเลื่อยพุ่ง ว้าวว้าว บ้านผมไปเรียว เดียว
โอ้เดี๋ยว กี่กัน อยู่ไหนอยู่ไหนเครื่องใกล้แล้ววะ

คนหัวจะปวดเนี่ยไม่ใช่ตำรวจนะคะ

ส่วนคุณตำรวจก็มัวแต่บึ้นนั่นแหละ
พยายามสื่อสารว่าตกลงแล้วเนี่ยขโมยรถไปกี่คัน

ก็เลยต้องทำท่าทำทางทั้งน้ำเสียงทั้งอาการต่าง

ครับไปรู้จักผู้ต้องหาก่อนอะเขาเป็นใครชื่อในนวลนะคะ
อายุสามสิบสามปีเป็นผู้พิการทางการได้ยินก็คือหูหนวกนั่นแหละนะคะ

ตำรวจสภทุ่งสงศ์ก็เลยต้องจับตัวมาดำเนินคดี
ในข้อหาลักทรัพย์ลักรถจักรยานยนต์ของนางสาวสุนิสาที่จอดไว้หน้าบ้าน
ในพื้นที่ตำบลถ้ำใหญ่อำเภอทุ่งสงศ์นะคะ
แต่ว่าการสอบสวนผู้ต้องหาลำบากหน่อย
ล่ามภาษามือก็หาไม่ทันนะนะ
ก็ต้องใช้ทั้งภาษามือภาษากายใช้ทั้งน้ำเสียงสอบปากคำด้วยตัวเอง
แล้วบอกไว้นิดนึงนะถ้าคนที่เขาเป็นใบ้หูหนวก
เขาไม่ได้ผ่านการเรียนเรื่องของภาษาที่ใช้เฉพาะแล้วก็

ว่าจะสื่อสารยังไงกับคนที่เขาได้เรียนมานะ
ก็เลยต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงในการสอบปากคำ
ต่อเขาไอ้อักษรเบลอะไรนู่นนี่นั่นมา
เขาไม่ได้เรียนด้านนี้มาเขาก็สื่อสารไม่ได้
ถูกต้องแล้วเพราะฉะนั้นไม่ง่ายเลยไปงานยากจริง
บางครั้งก็คุยกันรู้เรื่องบางครั้งก็ยิ้มยิ้มแห้งแบบเออไม่เข้าใจกันนะคะ
แต่ตำรวจก็ได้เปิดเผยนะคะว่าพฤติการของนายนวลเนี่ยนะคะ
เป็นพฤติการที่ไม่เหมาะสมล่ะเพราะว่าเขาไปขโมยรถของผู้เสียหายมาแล้วเนี่ย
เขาจะนำไปเปลี่ยนป้ายทะเบียนหวังจะตบตาตำรวจ
วิธีการของเขาก็คือจะขี่รถไปที่ร้านซ่อมแห่งหนึ่ง
ซึ่งบังเอิญบังเอิญว่าร้านที่ไปซ่อมเนี่ยมันอยู่ในเขตเดียวกับบ้านผู้เสียหายไง

ตำรวจเขาก็เลยจับตัวได้ไงคะ

ก็เลยสุดท้ายโดนจับจนได้
ไม่รู้ว่าทำมาครั้งแรกหรือเปล่าหรือว่ามีครั้งก่อนหน้านี้
ค่ะนั่นน่ะสิแต่ดูแล้วน่าจะเกาะเหตุมานาน
สุดท้ายก็โดนจับจนได้นะคะ
ครับ อะก็เอาให้ดูกันแล้วกันว่าอีกหนึ่งภารกิจของคุณตำรวจเนี่ย มันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ อืมจริงๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐ